นี่เป็นเรื่องของลาลาเบลแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยล็อกหน้าจอนี้ไว้เลย
โยนรีโมททิ้งไปเพราะว่าช่วงหน้ามีเรื่องตัวเลขมาฝาก
ใช่ค่ะคือเอาจริงในเบรกนี้ก็มีแทรกเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขด้วยนะคะ
คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
พริตตี้ที่ชื่อเดียเนี่ยเอาหลักฐานไปแจ้งความ
ที่ไปแจ้งความเนี่ยจะเอาผิดกับโมเดลลิ่งชื่อเดียวกันเลย
คือชื่อเดียเหมือนกัน เรื่องของการเป็นธุระจัดหา ค่ะ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
ก็เดินทางมาพร้อมกับพี่สาว
แล้วก็มีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
ตามรายงานการสอบสวนของพนักงานสอบสวนสภ.บางบัวทองเนี่ย
แล้วก็บ้านบางบัวทองส่งให้กับเจ้าหน้าที่
แล้วก็มีการให้ปากคำเพิ่มเติมเพื่อประกอบสำนวนคดี
ก่อนหน้านี้เธอก็เคยมาให้ปากคำแล้วนี่มาอีกรอบนึง
พูดถึงคลิปไงมันมีคลิปหลุดออกมาตอนนี้ทยอยหลุดมาเรื่อยนะ
ก่อนหน้านี้เราเห็นกันคลิปที่สองกรณีที่แบบตีเทเหล้า
ก็ดูเหมือนกับสนุกสนานนะคะเธอยืนยันว่านั่นน่ะคือหน้าที่
แล้วไม่ได้บอกว่ายินยอมที่จะถูกกระทำอนาจารย์ด้วย
บอกด้วยปกติเธอก็เป็นคนคอแข็งพอสมควรแต่การที่เธออยู่ในห้องตรงนี้
ห้องปาร์ตี้อะตื่นอีกทีนึงไปอยู่ชั้นสองเอ้าแล้วเสื้อผ้าฉัน
ชั้นในฉันล่ะมันผิดปกติไปเลยเก็บหลักฐานมาก่อน
เอาใส่ถุงออกมาคนก็ถามว่าเอ๊ะการที่เธออยู่ดีเอาชุดชั้นใน
เอากางเกงในใส่ถุงเนี่ยเตรียมมาหรือเปล่าเธอบอกว่าปกติเธอเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
แล้วมันมีอีกกระแสหนึ่งว่าเธอเมามาก่อนหน้าแล้วคือเธอไปรับงานมาก่อน

การงานมันเครียดเราก็ต้องออกทำให้มันสนุกเพราะเขาจ้างงานเราต่อถูกไหม

การที่เบียร์ตื่นมาแบบนั้นมันก็แค่นี้มันก็ไม่โอเคแล้วพี่

เพราะขณะนี้ยิ่งเขาเปิดมาเท่าไหร่ยิ่งเป็นผลดีต่อเรา นะครับ
ยิ่งเขายิ่งข่มขู่ น้องเดียเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะไปร้องศาลให้ด้วยก่อน
และระเบียบนะครับพอเวลาที่ มีคดีขึ้นมาปั๊บ

เรื่องคราบอสุจิต่างว่าเป็นของใครยังไง

แต่เมื่อกี้ได้ฟังเรื่องคลิปไปเรียบร้อยแล้ว

ค่ะมีคลิปหลุดออกมานะคะเป็นคลิปจากเจ้าของบ้านนะคะ

เป็นหนึ่งในหกผู้ต้องหาตามหมาย
ที่บอกว่าถูกกระทำอนาจารย์บนห้องนอนชั้นสองของบ้าน
คือวันนี้ทีมข่าวเมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่บ้าน
ที่มีการจัดงานปาร์ตี้ซึ่งในตีก็ใส่ข้อเท้าแบบนี้
ที่นั่งอยู่สีขาวคือนายตีข้างหลังยืนอยู่ในคิว
คือทีมข่าวของเราไปพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่
ออกมาแจ้งความแล้วบอกว่าจะดำเนินคดีเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
คุณตีว่ายังไงคุณตีบอกว่าตอนนี้ผมทราบเรื่องแล้ว ค่ะ

แล้วทนายความเขาแปดคนเลยนะ
เขาบอกว่าผมจะรวบรวมหลักฐานและพยานต่างเพราะผมมีคลิปเหมือนกัน
คลิปที่ผมมีเนี่ยมันก็มีเหมือนกันแล้วเดี๋ยวจะฟ้องกลับด้วยนะ
ในข้อหาแจ้งความเท็จและสร้างพยานเท็จ
เพื่อให้สังคมรับรู้เรื่องจริงที่เกิดขึ้นว่าใครกันแน่
เป็นคนที่ถูกที่ผ่านมาเขาบอกไม่อยากออกมาตอบโต้อะไรนะ
อยากให้เรื่องเนี่ยมันจบไปแต่แบบนี้เหมือนถูกรังแก่ก็ต้องสู้กันบ้าง
นอกจากนี้ในตีนะคะ เอาคลิปตัวใหม่มาให้ดูนะ
บอกว่าเขาเนี่ยเอาดูกันเลย
เขาบอกว่าเขาพูดแบบนี้นะดูเอาเองเลยครับ
ใครเป็นคนกระทำ
จะเห็นว่าคลิปนี้ที่เราเบลอเนี่ย

และช่วงนั้นสลึมสลือแล้วก็หลับไปเลยเฉย
เขาบอกแบบนี้ช่วงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคลิปนี้นะคะ
คุณเห็นอะไรบ้างไปถามคุณตีคุณตีบอกว่าตอนนั้นสิบโมง
ก็เห็นนะสภาพสลึมสลือและหลังจากนั้นไม่ได้ใส่ใจอะไร
ก็เห็นน้องเนี่ยเดินออกจากบ้านไปส่วนห้องนอนบอกว่าที่มีการกล่าวหา
มีการทำลายหลักฐานโดยใช้เสือน้ำมันมาปูทับพื้นปกติที่เป็นพื้นบาเก้
เพื่อปกปิดอะไรบางอย่างในตีบอกว่าเป็นการทำความสะอาดบ้านเฉย
บ้านมันรกมากเลยแม่บ้านเขามาทำให้แม่บ้านเขามาจัดการให้
ก่อนหน้านี้กองพิสูจน์หลักฐานเขาก็มาเก็บหลักฐานทุกอย่างไปหมดแล้วนี่
ฟังเสียงในตีค่ะ
ครับเพราะว่าวันที่เกิดเรื่องหลังจากนั้นพอถอเขามาลงพื้นที่เก็บดีเอนเอหมดแล้ว แล้วพอถอก็เป็นคนพูดเองด้วยห้อง
มากเลยให้แม่บ้านมาทำความสะอาดเขาก็เลยปูเสือน้ำมันโดยที่ไม่ได้ทา
นะต่อให้แบบว่าจะมาทำอะไรก็เก็บได้เหมือนเดิม อย่าง
เราอะเราพยายามออกจากน้องตลอดเท่าที่เห็นในคลิปอะตั้งแต่ที่ส่งมาแต่แรกแล้วว่าเราไม่ได้ไม่แบบเอ้ยเข้าไปกอดเข้าไปแบบนัวเต็มที่เลยเราก็ฉากออกมานะ
ค่อนข้างมั่นใจในระดับใหญ่เลยเพราะว่า
คนเราเมาอะให้จริงนะไม่ให้ไปทำอะไรใครทำไม่ได้หรอก
เมาขนาดนั้นอะ มันจะไม่มีแรงเหรอ ไม่สาบาน สาบานด้วยลูกผู้ชาย
นู่นแล้วสารนู้นแล้ว ในตีบอกว่าเบื่อตอนนี้เป็นข่าวรายวันเลย
เขากันน้องเดียออกตลอดคือไม่ได้เอ่ยถึงเลยนะ
แต่การที่น้องเดียออกมาเปิดเผยว่าพวกตนเนี่ย
กระทำอนาจารย์โดยเฉพาะเรื่องคราบอสุจิเนี่ย
ตัวเองมีคลิปยืนยันมีข้อมูลยืนยัน
ส่วนการที่เดียเอาผ้าห่มออกจากบ้าน
และไปบอกว่าที่ผ้าห่มมันมีคราบอสุจิติดอยู่

เพราะผ้าห่มมันคือผ้าห่มที่อยู่ในบ้าน

แต่ถ้าไปพบอสุจิในร่างกายน้อง
อันนี้ก็จะต้องตรวจสอบกันต่อไปค่ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องคิดอะไรอยู่
ว่าพี่ไปอนาจารย์น้องสิบโมงเช้า
พี่เปิดประตูห้องเข้าไปเพื่อที่จะอาบน้ำ
ไปให้ปากคำของคดีน้องเบล

ถ้าเกิดมันจะมีค่าอสุจิของพี่อยู่อะครับแปลกไหม
เพราะน้องเอาของจากบ้านพี่ไป ถูกไหมครับ
แต่ถ้ามีบนตัวน้องเนี่ยเออน่าสงสัย

เราก็ขอมีหลักฐานของฝั่งเราบ้างเพราะเรามีเยอะ
จากคลิปที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ

บอกว่ามีคลิปอีกนะมีอีกหลายคลิปเลย
และจะเป็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่าเขาไม่ได้กระทำอนาจารย์
และขอต่อสู้คดีเพื่อความยุติธรรมของตัวเองค่ะ
ส่วนตำรวจเองก็มีการเรียกพริตตี้เนี่ยมาสอบปากคำอยู่เรื่อยๆ
นอกจากพิตตี้เดียแล้วก็ยังมีพริตตี้คริสอีกหนึ่งคน
ที่เมื่อวานนี้ตำรวจมีการเรียกเข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ
พริตตี้คริสก็คือพริสตี้ที่เข้าไปรับงานในบ้านบางบัวทอง
ก่อนที่ลาลาเบลจะเข้าไปที่บ้านสักสองวันก่อนหน้านั้น
เมื่อวานนี้ก็มีการเรียกสอบกันไปนะคะ
สักประมาณก่อนหน้านั้นหกโมงครึ่ง
ตำรวจโรงพักบุคโลก็มีการเรียกพริตตี้สองคนมาสอบปากคำ

หลังจากให้ปากคำกับตำรวจแล้วมีอาการเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
บอกเลยนะบอกว่าวันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้วไม่อยากให้สัมภาษณ์แล้วก็รีบวิ่งหนีเลยนะ

น้องเดียครับขอสอบถามนิดนึงครับในเรื่องที่ฝั่งนู้นเขาปล่อยคลิปออกมา น้องเดียคิดว่ายังไงบ้างครับ ดูที่เจตนาเอาค่ะพี่ เรากังวลอะไรไหมที่ที่ผู้หญิงเขาเก็บไว้ของจับเรา ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเงียบไปเลยไม่ไม่ไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบ ไม่อยากตอบไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบ

เสียงท่อนหลังที่ว่าไม่ต้องตอบ
ที่ถามว่ารู้สึกอย่างไรที่ทางฝั่งแก๊งปาร์ตี้บ้านบางบัวทองจะฟ้องกลับ

เคยมาให้ปากคำกับตำรวจแล้วนะครั้งหนึ่ง

คนนี้เห็นพฤติกรรมของน้ำอุ่นหรือว่านายรัชเดช

ออกจากบ้านบางบัวทองไปด้วย

ส่วนที่ออกมาเป็นหนึ่งในคดี
หนึ่งในพยานคดีลาลาเบลครั้งนี้
ยอมรับว่ารู้สึกกังวลเรื่องของความปลอดภัยด้วย

แล้วน้องเมทัลน่ะได้มีการคุยกันมาหลังวันที่เรา ไม่ไม่มีค่ะไม่ไม่มี
ค่ะไม่ได้คุยกับใครเลย มีความกังวลเลยไหมหลังจากที่เขาถูกจับไปแล้วเนี่ย ก็กังวลนิดหน่อยค่ะก็กลัวเหมือนกัน ก็ก็กลัวกลัวอัน กลัวอะไรเลย
รายกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกตินี่เราได้รับงานจากของเดียเนี่ยค่ะ เราได้รับงานในลักษณะไหนอะคะ?

เขาติดต่อมาว่ายังไงอะคะตอนแรก
เราก็ไปสอบถามทางด้านพลตำรวจตรีสำริทตรงเตา

ก่อนหน้านี้มีเรียกมาสามคน
แล้วก็มีการไปสอบนอกสถานที่ด้วย
แล้วพูดถึงเรื่องนี้นะคะบอกว่ายังเหลืออีกสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะสมบูรณ์
ตำรวจก็เร่งรัดนะคะอยากให้จบในอาทิตย์หน้า
เพราะว่าคือจะต้องให้หมอตรวจสอบหลายประเด็นให้มันชัดเจนมากขึ้น
อย่างเรื่องหนึ่งที่สังคมก็ยังคาใจว่า
ตอนแรกเนี่ยพูดถึงเรื่องบาดแผลบริเวณอวัยวะเพศ

เรื่องนี้เนี่ยผู้การนครบาลแปดเนี่ยบอกนะคะบอกว่า
รู้แค่ว่าตำแหน่งของบาดแผลจากที่รายงานมานะ

ซึ่งมันเกิดจากของแข็งไม่มีคม

แล้วมันก็เป็นแผลที่เกิดได้ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ว่าแผลนี้มันเกิดก่อนที่จะมาบ้านงาน

เอาฟังผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดค่ะ
ถามทางโทรศัพท์ไม่เป็นทางการเนี่ย
ก็บอกว่าบาดแผลที่พบเนี่ย
มันเกิดได้ในประมาณสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

อันนี้มันก็ต้องไปพินาในห่วงระยะเวลาประกอบ

บาดแผลนี้จะเกิดขึ้นก่อนที่เบลจะไปบ้านบางบัวทอง
อันนี้ไม่คาดเดายังไม่เดาขอไม่เดาดีกว่า
แผลเนี่ยมันมันจะชัดเจนก็ตรงเป็น

เขาก็ยกตัวอย่างได้หลายอย่าง

แต่มันมันมันมันไม่ได้อยู่ในในทางเข้า

มันอยู่ทางด้านล่างเราไม่เข้าใจไง
เราก็จะไปถามว่าไอ้ตรงด้านล่างมันอยู่ตรงไหน
มันใช่หนึ่งองคุลีที่เข้าไปหรือยัง

บางทีถ้ามันมันไม่ใช่อยู่ในช่องทางที่จะเข้าเนี่ย
มันอาจจะต้องต้องให้หมอเขาตอบ

แต่จริงเราก็ถามมาแต่แรกแล้วนะครับ
เรารู้แล้วว่าเกิดจากของแข็งไม่มีคม

คุณผู้ชมเงยหน้าดูจอไปพร้อมกับดิฉันหน่อย

คือคลิปนี้จริงบางคนเห็นแล้วนะ
มันเป็นตอนที่ตีกำลังกระดกเหล้าเนี่ย
แต่ไอ้ที่ที่ฉันวงแดงอยู่เห็นไหมคะ

เนี่ย เออมันเป็นเงาสะท้อน เหรอคุณสุภัสราไหม เงาสะท้อน
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ต้องเอาคลิปนี้ไปพิสูจน์กันต่อนะคะ
กรณีนี้แต่สำหรับผลการชนะสูตรลาลาเบลเนี่ย
อย่างละเอียดนะคาดว่าน่าจะออกมาในช่วงสัปดาห์หน้า
จะเป็นวันจันนี้หรือภายในสัปดาห์หน้า
มันน่าจะตอบข้อสันนิษฐานอะไรหลายอย่างได้
รวมถึงไอ้คลิปนี้ด้วยนี่ในเพจไทยรัฐออนไลน์ของเราก็มีแชร์
แล้วก็วงให้ดูด้วยนะคะคุณผู้ชม
จากกรณีข่าวการเสียชีวิตของลาลาเบล
ก็มีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลข
เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงวันที่
สลากินแบ่งรัฐบาลประกาศรางวัลแล้วเนี่ยนะคะ
ตัวเลขที่ได้รับความสนใจก็คืออายุของลาลาเบล ยี่สิบห้า ปี

ทำให้บรรดานักเสี่ยงโชคในพื้นที่ตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
หาซื้อเลขตัวนี้ยี่สิบห้าเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
พ่อค้าขายลอตเตอรี่เขาบอกว่าบรรดานักเสี่ยงโชค
ซื้อเลขเด็ดประมาณ สองถึงสาม วันผ่านมาแล้ว

ซึ่งถือว่าเป็นเลขที่ค่อนข้างม้ามืด

เพราะหลายคนเชื่อว่าพริตตี้จะกลับมาให้โชค

ชาวบ้านเดินทางมาเลือกซื้อลอตเตอรี่ที่แผงค้า
จุดนี้คือหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชายนาฏ

พบว่าเลขที่เกี่ยวข้องกับลาลาเบลพริตตี้สาวที่เสียชีวิต
ถูกซื้อเกลี้ยงแผงเหมือนกันเพราะเชื่อว่าพริตตี้สาวจะกลับมาให้โชค
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็คลี่คลายคดีสามารถออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องได้แล้วนะคะ
จากเลขลอตเตอรี่ที่เกี่ยวข้องกับลาลาเบลแล้ว
บรรดานักเสี่ยงโชคเขาก็ซื้อตัวเลขเกี่ยวข้องกับดาราหนุ่มเหมภูมิพาทิตย์
อายุเนี่ยของเหมคือสามสิบเอ็ดปี
วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาด้วย
ค่ะ เมื่อซึ่งหลายคนโชคดีได้เลขตามที่ต้องการคือไปดูที่แผงแล้วได้เนี่ย
ก็กลับไปรอลุ้นกันต่อไปนะคะ
สำหรับการออกรางวัลสลักกินแบ่งรัฐบาล ค่ะ

ดิฉันไปถามผู้สื่อข่าวที่ของเราไปลงพื้นที่ทำข่าวมาด้วย
เอาอย่างเลขทะเบียนรถป้ายแดงของลาลาเบลเนี่ย
เป็นอีกเลขหนึ่งที่ฮอตฮิตคือเลขทะเบียนเจ็ด
ส่วนรถฮอนด้าของน้ำอุ่นเนี่ยที่พาลาลาเบลกลับไปคอนโดเนี่ย
ทะเบียนมีเลขห้าแล้วก็เป็นหมวดตัวอักษร เก้าสามศูนย์ ต่อท้าย
อันนี้ก็เป็นเลขฮิตเหมือนกัน ค่ะ อะใน ค่ะ
ไหนก็มาเรื่องเลขแล้วเอายังไงดีล่ะคะ